ดิฉันก็คิดไม่ออกไปข่าวต่อไปดีกว่าค่ะ

กับต้นสบัญงายักษ์

ต้นสบันงายักษ์มันตั้งอยู่ที่ริมถนนทางขึ้นดอยสุเทพ

แล้วช่วงนี้ลมก็แรงมีฝนตกด้วยเนี่ยนะคะ

ลงมาทับรถแดงและรถนักท่องเที่ยวซึ่งจอดอยู่แถวนั้น
แล้วรถแดงในรถแดงน่ะมีนักท่องเที่ยวอยู่ด้วยนะ
บาดเจ็บไปตั้งสามรายเนี่ยนะคะ

ที่หน้าวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ
ขออภัยนะคะต้นสบัญงาอายุกว่าร้อยปี
และความสูงของเขาตั้งยี่สิบเมตร
หักโค้นลงมาค่ะทับรถไปสามคัน

โบขึ้นไปเที่ยวบนดอยสุเทพเนี่ยนะคะ
นักท่องเที่ยวอยู่ในนั้นเป็นผู้ชายทั้งหมดนะคะ
คนได้รับบาดเจ็บถูกหลังคากดทับ
ทั้งกู้ภัยทั้งชาวบ้านเนี่ยภาพน่ากลัวนะคุณดูสิ
โอ้โหน่ากลัวมากค่ะ นะคะรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์นะคะ
เพราะว่ากู้ภัยเอ่ยชาวบ้านเอ่ย
ช่วยเหลือเขานำตัวส่งโรงพยาบาลได้สามคน
นอกจากนี้นะคะมีรถของนักท่องเที่ยว
ได้รับความเสียหายไปสองคันด้วยนะคะ
คันหนึ่งหลังคายุบอีกหนึ่งคันพังไปครึ่งคันเลยค่ะ
อุดมรัชชัชวัลนักท่องเที่ยวที่ประสบเหตุ
เล่าให้ฟังว่ามาจากกรุงเทพมาเที่ยวเชียงใหม่
มากันหลายคนเลยก็เลยเหมารถล้อแดงเนี่ย
ขึ้นไปเที่ยวไปเที่ยวที่ดอยปุ๋ย
แล้วก็แวะหลายที่ด้วยจุดนั้นมันขึ้นไปได้

ขากลับตั้งใจแวะกราบสการะพระธาตุดอยสุเทพ
แต่เนื่องจากเดินเที่ยวมามากเหนื่อยปวดขา
เมื่อรถมาจอดหน้าวัดพระธาตุดอยสุเทพ

แต่ปรากฏว่าระหว่างที่นั่งอยู่ในรถจู่
ตอนแรกเลยนะได้ยินเสียงดังโครม
และผ่านมาอีกไม่ถึงวินาทีเท่านั้นเองนะคะ
เสียงดังจากการกระแทกเกิดขึ้นอย่างแรง
วินาทีนั้นรู้เลยถูกชนพอตั้งสติได้
ตอนแรกเอ๊ะอะไรชนรถยนต์อะไรทับ
สรุปสุดท้ายนะคะอ๋อต้นไม้ล้มทับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้นายกริจนพัฒน์ทรัพย์แตงค่ะ

นั่งอยู่ในรถถูกหลังคากระแทกได้รับบาดเจ็บนะคะ

อยู่อยู่ก็เสียงโครมพี่ก็คิดว่ารถมันชนอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็มองไปเอาต้นไม้

คือเขาจะบอกว่าเจ็บหลังมากอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่คือไม่เป็นไรพี่ก็มุด
ก็คือเอาน้องลงตรงนี้แล้วพี่ก็มุดมุดมุดออกไป
ก็ไม่มีใครเป็นอะไรนอกจากคนเจ็บผู้ชายคนนี้
ตอนนั้นคือคือกำลังจะลงหรือว่าจะ
นั่งนั่งคือเมื่อยขาแป๊บนึงอะคือว่าไปไปไปที่ดอยปุยมา
ก็เมื่อยขาคิดว่าเดี๋ยวจะลงอะค่ะ อ๋อ
แล้วได้ขึ้นบนวัดหรือยัง ยังไม่ได้ขึ้นค่ะ
มันไม่มีรากแก้วครับ แล้วช่วงที่ผ่านมาฝนมันตก สองวันนะครับ
อาจจะทำให้มัน น้ำหนักตัวเขา ล้มลงครับ
ต้นนี้มันมันใหญ่ขนาดไหนแล้วอายุมากไหมฮะ
นายขจรประเสริฐศรีค่ะผู้ใหญ่บ้านดอยสุเทพกล่าวว่า
ต้นไม้ดังกล่าวเป็นต้นไม้เก่าแก่อายุหนึ่งร้อยปี
สาเหตุที่โค้นล้มคาดว่าน่าจะมาจากดินที่อ่อนตัว

ประกอบกับต้นนี้มันไม่มีรากแก้ว
พอดินอ่อนตัวปุ๊บนะคะยึดเกาะไม่ดีโค้นลงมาเลยค่ะ
ที่ผ่านมานะคะเคยเกิดเหตุการณ์ต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มลงมาบ่อยครั้ง
ด้วยสาเหตุเดียวกันนี่แหละฝนตกสะสมดินอ่อนตัวแล้วต้นไม้มันก็พังลงมา
หลังจากนี้นะคะจะขออนุญาตไปที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุ๋ย
ขอตัดแต่งต้นไม้ขนาดใหญ่ในจุดเสี่ยงต่าง
โดยเฉพาะบริเวณที่อยู่ใกล้กับร้านค้าใกล้ลานจอดรถ
ใกล้จุดที่มีนักท่องเที่ยวพลุกพลาด
ป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกนะคะ

เพราะว่าเราในฐานะนักท่องเที่ยวเอง
ไม่รู้หรอกว่าต้นไม้ต้นไหนมันจะหักลงมา
เจ้าหน้าที่น่าจะคาดการณ์ได้ มันเกิดขึ้นบ่อยแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจสอบด้วยสำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง